เอามาดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้กันหน่อยค่ะเธอทำโทรศัพท์มือถือหายเมื่อสองเดือนก่อน
เธอก็โพสต์เฟซบุ๊ก ใครเจอมือถือเธอช่วยเอามาให้ด้วย ครับ
แต่มีคนติดต่อมาเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่มาในแนวกันโชคทรัพย
บอกถ้าอยากได้มือถือขอตังค์สองพัน คุณนุ่นค่ะ อ้าว
ไปแจ้งความเลยค่ะคุณนุ่นหรือคุณไอดานะคะ
เธอโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า ยี่สิบสอง พฤษภาคมประมาณตีสาม
ประสบอุบัติเหตุแถวอำเภอหาดใหญ่แล้วมือถือหายไปเครื่องหนึ่ง
ใครเจอช่วยเอามาคืนด้วยมีรางวัลมอบให้นะคะมีคนติดต่อมาคือ
เอกราชเป็นรายเดอร์ค่ะทักแชทเข้ามาขอสองพันแลกกับมือถือและซิมการ์ด
ถ้าไม่ให้จะเอามือถือไปขายเธอก็บอกว่ายินดีจะให้เป็นสินน้ำใจ
แต่ว่าทักแบบนี้เหมือนข่มขู่กันโชคทรัพย์รู้สึกไม่โอเคนะคะ
คุณนุ่นก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพคหงค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพคหงออกหมายจับนายเอกราช แล้วนำกำลังไปจับกลุ่มตัวที่แฟลต
การเคหะแห่งหนึ่งนะคะใจกลางเทศบาลนครหาดใหญ่
นายเอกราชให้การบอกว่าวันนั้นเขาเพิ่งกลับมาจากผับเจอคุณนุ่นประสบอุบัติเหตุลงมาช่วยพยุงไปนั่ง
แล้วก็เก็บกระเป๋าสตางค์กับมือถือให้แล้วคุณนุ่นก็ขึ้นรถไปนะคะ
คุณนุ่นไปแล้วเขาเจอมือถือตกอยู่อีกเครื่องนึงตอนนั้นมันตีสามตีสี่ก็เลยเก็บไว้ก่อน
พยายามทักไปหาตลอดแต่ไม่ตอบที่ขอไปสองพันเนี่ยอยากได้เงินมาจ่ายค่าห้อง
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้แต่ ว่ามีข้อหากันโชคทรัพย์และยักยอกทรัพย์อืม

นำทรัพย์สินผู้เสียหายไปเก็บไว้เองไม่ยอมส่งคืนเจ้าของหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ครับ